คุณผู้ชมฮะพาไปดูต้นมะม่วงแปลกดีกว่า
ต้นมะม่วงต้นนี้ ถ้าไม่แปลกนะ เดี๋ยวถ้าไม่แปลกนะ เออ
ให้ตบพี่ปุ้ยเลย เฮ้ย โอ้โหคน คนกลางโดนเฉยเลยไม่ได้น้องสาว ทำไม่ลงทำไม่ลง เออ ตบไหล่ ตบไหล่ เออ
มะม่วงอันนี้แปลกจริงเขาบอกว่าเป็นต้นพรมนมล
แล้วมันพรมน้ำมนต์ยังไงดูกันในหัวเขียวข่าวเด็ด
เนี่ยคุณผู้ชมมันเปาะแปะเปาะแปะแบบเนี้ย เอาขันมารอง
เอาพานมารองแล้วก็มีหยดน้ำตกลงมาเหมือนเป็นฝนเลยครับ
แต่มันตกมาจากต้นมะม่วงนะเป็นต้นมะม่วงในวัดพระธาตุดอยตุง
อำเภอแม่สายที่เชียงรายแล้วชาวบ้านก็จะมามุงดูกันครับ
ดูต้นนี้เรียกกันว่าต้นไม้พรมน้ำมนต์นะ
เจ้าหน้าที่วัดเนี่ยก็เอาภาชนะเท่าที่หาได้ทั้งขันทั้งพานทั้งถังน้ำ
มาตั้งรองน้ำไว้ด้วยน้ำก็ไหลออกมาจนทำให้พื้นมันเปียกครับ
ผู้ดูแลวัดเนี่ยชื่อพระบุญทันถิตาโรโกเนี่ยก็เล่าว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมา สี่ห้า วันแล้วนะข่าว
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็มีฝนตกหนักแต่หลังจากฝนหยุดตกแดดออกแล้ว
อ้าว ต้นมะม่วงต้นนี้ที่อยู่ใกล้ศาลาพระเจ้าทันใจ
มีน้ำหยดลงมาทั้งวันเลยไม่หยุดเลย ส่วนมะม่วงอีกห้าหกต้นอยู่ใกล้ๆกัน
อ้าว ไอ้ห้าหกต้นนั้นแห้งไม่มีน้ำหยดครับ
ชาวบ้านก็พากันแปลกใจแล้วก็นำขวดมาใส่น้ำเพราะเชื่ออะไร
น้ำศักดิ์สิทธิ์อะสิแบบนี้ ข้อมูลเพิ่มเติมครับคนในโลกออนไลน์เนี่ย อืม
คอมเมนต์บอกว่าอ๋อมันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์
มันเป็นการคายน้ำของพืชครับคุณผู้ชม
รวมทั้งอาจจะเป็นการขับของเหลวของพวกแมลงแบบจักรจันทร์
ไม่ได้ให้ดู ต้นไม้อะไรเลย ครับ เออ ต้นไม้ใช่ไหม ต้นมะม่วงเนี่ยแปลกดีจริงๆต้นสวยเชียว เออ ต้นไม้ แม่ อะไร สวย เมื่อ กี้อะตั้งแต่ต้นข่าวคุณผู้ชมฟ้องแอบฟ้องนิดหนึ่งไม่ได้สนใจอะไรเลยพอแบบนี้ภาพ นี้เท่านั้นแหละ ค่ะน่ะ ไอ้ปุ้ยถึงขนาดเคาะกระจกครับเคาะเคาะจากกัน นี่แหละ เรียกว่าสิ่งที่น่าสน
นี่แหละพักชมสิ่งที่น่าสนใจ

จบยังข่าวนั้น จบแล้วแล้วผมไปบ้าง จบแล้ว
อุดรธานีกับผมบ้าง งูเห่าเลื้อยเข้าบ้านโอ้โห
เจ้าของบ้านปวดหัวเลยแจ้งกู้ภัย ให้มาช่วยจับบ้านมีคนแก่ ยังไง
งูเห่ามันเห่ายังไงงูเห่ามันเห่ายังไง มันเห่ายังไงดอม โฮงโฮง
ใช่แล้วแต่ว่าเพื่อนบ้านนะไม่ได้สนใจเรื่องจับงูนะ มาดูเลขที่บ้านหน่อยดิ สนใจอะไรคะ
เออนี่ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่บอกเลยแล้วกัน สี่สิบทับสามเก้า
ซอยแสงเจริญสี่นะครับตะบนหนองบัวอำเภอเมืองอุดรธานีครับ
นางสาวอรุณีนาชัยโยอายุสี่สิบห้าเจ้าของบ้าน
เล่าบอกว่าโอ๊ยงูเห่ามันเลื้อยเข้าบ้านใจไม่ดีเลย

ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับ

มันมาจากไหนล่ะแม่มันมาจากร่องน้ำหลังบ้านนะครับ
คือต้องมาจับพอจับได้เอามาวัดความยาว

คือกลัวอะไรล่ะคือที่บ้านมีแม่ที่แก่เท่านะ
แล้วก็มีเจ้าถังเจ้าถังคือแมว

นี่ฮะเจ้าถังเนี่ยครับได้ยินเสียงหม้อตก
ก็คิดว่าโอ้สงสัยแมวอยู่ในครัว
แมวคงทำแหละที่ไหนได้แล้วเข้าไปเจองูนะครับ

เชื่อว่างูเข้าบ้านน่าจะเอาโชคมาให้แหละนะครับ

จะเอาบ้านเลขที่ไปซื้อเมื่อกี้พูดไปแล้วไม่พูดอีกแล้วนะ

พิธีปลุกเสกเหรียญพยักบูรพาไม่ใช่บูรพาพยักนะ
ยักษ์บูรพา บูรพาพยักษ์อีกเรื่องเลยนะ
สบายใจ เออที่เป็นพยัคฆ์บูรพา สบายใจทำไมคะ
ค่ะนะคะบรรยากาศภายในงานนี้จะบอกว่าคึกคักเป็นพิเศษเลยนะคะ
เพราะว่ามีลูกศิษย์ลูกหามากันแน่นวัดเลยค่ะ
โดยมีหลวงพ่อนัทเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดอ่าวใหญ่อำเภอเมืองตราด
ท่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ทำพิธีปลุกเสกเหรียญพยักบุรพา
หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีแล้วนะคะบรรดาลูกศิษย์ก็พุ่งความสนใจไปที่อะไรล่ะคะ

เลขปลายหางประทัดบอกว่าเดี๋ยวจะเอาตัวเลขเนี่ยไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อ
จะมีเลขอะไรเพ่งพินิษฐพิจารณาดูเถอะค่ะ
ครับ นั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะ

นอกจากนี้จะนำเลขอายุหลวงพ่อนัทไปเสี่ยงดวงอีกด้วย
หลวงพ่ออายุครบเจ็ดรอบแปดสิบสี่ปีแล้วก็บวชมานานหกสิบสามพรรษาแล้ว